เกลียนลบหลู่สารแม่นาคชูนิ้วกลางใส่
วัดมหาบุตรแถวนั้นคนแถวนั้นเรียกว่าวัดแม่นาค

งนะ เออ รู้ไหมคะนี่ยูทูบเบอร์สายเกลียนคนนี้ค่ะ
ทำพฤติกรรมแบบนี้คุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคะ
อืม เออ ถอนหายใจแล้วก็คิดในใจว่าเพื่อ อืม
นี่ค่ะจุดทูปกลับหัวแล้วปักลงไปแบบนั้นอะ
แล้วก็มีคนอื่นนั่งสวดนั่งไหว้อยู่ด้วยนะ
ถูกต้องแล้วชูนิ้วกลาง
ใส่สารแม่ย่านาคคุณผู้ชม
เขาบอกแบบนี้นะคะปักทูบกลับหัวชูนิ้วกลางใส่
ย่านาคพระขนง นี่อะคุณผู้ชม โอ้โหแล้ว
คนที่เขาเคารพสัทธาเขาจะว่ายังไงล่ะเนี่ย
แน่นอนนะคะ
คนแถวนั้นเนี่ยที่ไปไหว้แม่ย่านาคเนี่ยนะคะ
ที่อยู่ในวัดมหาบุตรเนี่ยโอ้โหด่าไฟลับเลยค่ะ
เราไปคุยกับลูกศิษย์วัดนะคะชื่อว่าคุณตายบอกว่า
คลิปนี้คนทุกคนในวัดเห็นแล้ว วินาทีแรกที่เห็นนะ
รู้สึกโกรธโมโหอยากให้คนทำคลิปเนี่ย
มาขอขมาแม่นาคเพราะคนอื่นที่เขาศรัทธาเขาเชื่อเนี่ย
เขาไม่โอเคกับสิ่งที่คุณทำอะค่ะ
พี่มองว่าต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขาทำให้เขาแบบร้อนรุ่มบ้าง
หรือการงานหน้าที่การงานการเงินครอบครัวเขาต้อง
ต้องมีอะต้องมีสักอย่างต้องเกิดอะหรือต้องจะเกิดอะไรยาก
ท่านน่าจะเป็นเทพแล้วอะท่านมาคงไม่ทำร้ายใครอะ

คนที่เขาเชื่อว่ามีเนี่ยเขาก็เคารพเขาก็ศรัทธา
แล้วเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ไปทำแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับรองเจ้าอาวาสวัดมหาบุตร
พระครูวิสิตกิจจารักษ์ค่ะ
ท่านบอกว่าแม่นาคนะเป็นสิ่งที่คนเคารพบูชา
ถ้าถามว่าการกระทำแบบนี้เหมาะสมหรือไม่
ก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะสมท่านบอกแบบนี้นะคะ
ถ้ามองกลับกันเด็กคนนั้นยูทูบเบอร์คนนั้น
ถ้าเขารักศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
แล้วมีคนไปทำกับสิ่งที่คุณเคารพคุณศรัทธา
คุณจะรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านไม่พอใจนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
ที่มาที่ไปของเด็กคนนี้เป็นใครอะ
ไปตรวจสอบในช่องยูทูปของเขานะคะ

แล้วมักจะทำคอนเทนต์แบบเกลียนหาม
เป็นประจำเพื่อเรียกยอดวิว
เช่นอะไรบ้างนี่คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะนี่
ลบหลู่สารแม่ตะเคียนชูนิ้วกลาง
เขียนคำที่ไม่เหมาะสมใช้เท้าเหยียบป้ายชื่อแม่ตะเคียนนะคะ
ตระเวนชิมน้ำแดงตามสารต่างๆนี่นี่เห็นไหมยกแล้วแล้ว
แล้วนี่นี่ชิมค่ะ

ชักโครกซ่วมซึมซ่วมซึม

ทำไปเพื่อ
อันนี้เหมาะ เหมาะ กับ น้องเขาแล้ว ก็ติดชีนะ มนต์
หลังสุดเนี่ยนะฮะแม่